ทีนี้เป็นงูเหลือม งูเหลือมยาวห้าเมตรค่ะออกมาจากใต้ท้องรถเลย
นี่เป็นพี่จงอ่าง เพราะว่าเจ้าเหลือมนี่ใหญ่พี่จงอาง
ยาวกว่า แล้วตัวใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าจะเอาออกมาได้ง่ายนะคะ
ยื้อยุดฉุดกระชากันแบบนั้นเนี่ยนะคะสี่ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าจะดึงออกมาได้สำเร็จนะคะ
มันซุกอยู่ใต้รถมันจะหายากนะ
เออจริงงานนี้นะพี่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่
พิทักษ์ประชาอำเภอเมืองกระบี่เขาก็เลยรีบไปช่วยเหลือนะคะ
ชาวบ้านในซอยเกียรติกุลตำบลปากน้ำเนี่ย
บอกว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้าน

กู้ภัยไปถึงนะคะค้นหาในบ้านเท่าไหร่ก็ไม่เจอ

เอาฮึบเอาฮึบเอาฮึบมันไม่ออก มันไม่
ในรถเนี่ยแล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่นี่นะคุณผู้ชม
ยิ่งดึงปลายดึงหางนะมันยิ่งไปข้างหน้า
เขายิ่งรัดเขาไม่อยากยิ่งรัด
ค่ะก็ไม่หยุดไงไม่หยุดไม่หยุดที่จะยื้องูที่จะดึงออกมา
งูเองก็ไม่ยอมคลายตัวออกมาเลย
พี่กู้ภัยก็เลยต้องขับรถกลับศูนย์กู้ภัย
ไปทั้งอย่างนั้นไปทั้งที่มีงูอยู่อะค่ะ
เพื่อที่จะให้เพื่อนประจำศูนย์นับอีกสิบคนมาช่วยกันหน่อย
ช่วยกันสู้กับงูตัวนี้หน่อย
พอไปถึงตรวจสอบใต้ท้องรถเนี่ย
เพราะว่างูเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปตามซอกหลืบใต้ท้องรถ

แต่เขาก็ใช้วิธีนะในการช่วยกัน
นี่นะมันก็เรียกว่ามันก็คงกลัวเหมือนกัน
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็บอกเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เห็นแต่หางโผล่มาดึงก็ไม่ดึงไม่ออกทีนี้
ก็เลยต้องค้นหาทุกที่เลย

ลองไปเปิดเบาะรถดูคุณ
ปรากฏว่า เออเป็น อยู่ใต้เบาะ

รถตู้เครื่องเขาจะอยู่ใต้เบาะที่นั่งอยู่ด้านหน้า
ใช่ แล้วพอเข้าจากข้างล่างก็จะทะลุขึ้นมาข้าง
ก็เลยเจอตัวมันได้ดึงหางไม่ออก

ผ่านไปกี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมง จนถึงตีห้าเนี่ยคุณผู้ชมข้ามคืนกันเลยนะ
ทงชัยใจดีกู้ภัยผู้เชี่ยวชาญ
ในการจับงูเนี่ยเขามาเข้าเวรพอดี
ก็เลยมาช่วยกันจับงูได้สำเร็จ
ดึงมันออกมาคุณผู้ชมวัดความยาวแล้วเกือบห้าเมตร
หนักเกือบสี่สิบกิโลกรัมตัวใหญ่แรงเยอะก็เลยมีแรงรัดค่อนข้างมากนะคะ
แต่คาดว่าสาเหตุที่ดึงออกมาได้ดีที่สุดเนี่ยเพราะว่าสู้กันสี่ชั่วโมง
คุณคิดมันเหนื่อยไหมล่ะ มันก็เหนื่อยนะคนก็เหนื่อยงูก็ล้า
แล้วนี่งานนี้ไม่ต้องไม่ต้องเรียกกู้ภัยมาจับนะคะเพราะเพราะว่ามารถตู้กู้
กู้ภัย ใช่ว่าแต่รถกู้ภัยทะเบียนอะไรดิฉันบอกหรือยัง บอกเลยฮะบอกอีกทีก็ได้
ทะเบียนนอนหนูขอไข่เก้าสองห้ากระบี่ ค่ะ ค่ะ
สันนิษฐานนะว่าเอ๊ะอากาศเย็นหรือเปล่าเขาก็เลยไปหาที่อุ่น
ตอนแรกมันอยู่ที่บ้านไงบ้านคนโทรมาแจ้ง
บอกว่าเจองูที่บ้านกู้ภัยมาหาในบ้านเอ้าไม่เจอ
งูมันอยากติดรถไปด้วยมันก็เลยเลื้อยเข้ารถกู้ภัยเลยค่ะ
นะครับพักครู่เดียวนะ